หลังจากทีมโต๊ะเล็กไทยเอาชนะเมียนมา เก้าศูนย์ ก็ส่งผลให้คว้าชัย สาม เกมรวดครับ
สุดท้ายมาเจองานหนักเลย ในช่วงค่ำเนี่ยคุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติก็ได้จัดเลี้ยงอาหาร ตามที่นักกีฬาต้องการนะครับที่ร้านไทยเฮาส์ในนครโฮจิมินห์
และมีการพูดคุยกันด้วยกับนักเตะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่สิบห้าให้ได้
ซึ่งปูปิสครับกุนซือชาวสเปนก็บอกนะครับว่าการเจอเวียดนามในรอบตัดเชือกนั้นถือเป็นงานที่หนักด้วยสภาพความฟิตของนักเตะแล้วก็พัฒนาการที่มีอย่างต่อเนื่องของเวียดนามทำให้ทีมไทยนั้นต้องแสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่หากหวังจะคว้าชัยชนะนะครับเพื่อคว้าโควต้าไปลุย ฟุตซอลชิง
เอเชียต้นปีหน้าแต่ถ้าเกิดเราพลาดเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับมาชิงอันดับสามซึ่งเขาเอาแค่สามทีมนั้นเนี่ยก็ถือว่าไม่ปลอดภัยนะครับเข้ารอบชิงดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องมาลุ้นให้เหนื่อยซึ่งรอบรองครับไทยจะพบกับเวียดนามในวันศุกร์ที่ยี่สิบห้าตุลาคมเวลาบ่ายสองนะครับที่
ภูทออินดอร์สเตดียมนะครับซึ่ง
ล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานว่าเจ้าภาพเวียดนามอาจจะย้ายเวลา
มาแข่งขันในช่วงค่ำเวลาหนึ่งทุ่มนะครับเหมือนจะมีการยืนยัน

เป็นการเรียกแฟนบอลเข้าสนาม
ส่วนอีกคู่เนี่ยเป็นอินโดนีเซียเจอกับเมียนมาครับ